ที่จังหวัดร้อยเอ็ดยังไม่ได้หมดแค่นี้คุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ามีชาวบ้านรวมไปถึงนักเสี่ยงโชค
หลั่งไหลไปขอโชคขอลาบจากปู่คำย่าทอง
เขาบอกว่าเขาเชื่อกันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สถิตอยู่ในต้นตะเคียนกับหายหินโบราณเนี่ยค่ะ
ไปที่วัดสุนทรธรรมารามเลยค่ะ
อยู่บ้านโคกกุงหมู่ที่ห้าตำบลขามเปี้ยอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
มีประชาชนจำนวนมากเลยนะ
เดินทางไปแล้วก็นำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้ปู่คำย่าทอง
ที่เชื่อว่าสิงสถิตอยู่ในหายหินโบราณและต้นตะเคียนทองต้นนี้นี่แหละ
ยิ่งช่วงนี้โอมากันเยอะเป็นพิเศษ
ดูจากตะเคียนและหายโบราณแล้วก็คือขาวโพลนไปหมดเลย
สำหรับตะเคียนต้นนี้เนี่ยถูกพบนอนทอดยาวขวางทางน้ำ

ห่างกันประมาณหกเมตรบริเวณลำห้วยสาย
ก็เลยมีการขุดขึ้นมาจากดินแล้วก็โคนตม
แล้วก็พบว่าต้นตะเคียนยาว สี่จุดหกสาม เมตร
วัดรอบโคนต้นเนี่ยวัดรอบต้นได้หนึ่งร้อยสิบสี่เซนติเมตรเลยอะ
ปลายรอบวัดทางปลายวัดรอบเนี่ยได้แปดสิบเซนติเมตร
แล้วพรามประจำหมู่บ้านก็มีการนำเครื่องเส้นไหว้
มาขอสักการะแล้วก็อันเชิญ ขนย้าย
มาไว้ที่วัดสุนทรธรรมรามแห่งนี้
หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงที่ทราบข่าว
รวมไปถึงด้วยแรงศรัทธาที่มีความเชื่อ
ก็เดินทางกันมากราบไหว้มาขอพรกันที่นี่อย่างเนืองแน่น
อย่างที่เห็นโดยเฉพาะโค้งสุดท้ายแบบนี้

แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านจริงคุณผู้ชม
มันก็ห้ามกันไม่ได้มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็ไม่เป็นไร
ค่ะดูกันไปให้มีความสุขนะคุณผู้ชม